ข่าวนี้นะคะพามาดูพี่เสกโลโซค่ะเจ้า
เปิดฟอร์แล้วค่ะโชว์ดนตรี

ดีใจจังเลย โอ้โหภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
พี่การวิพากรนะคะภรรยาพี่เสกโลโซ
ส่งมาให้บันเทิงไทยรัฐนะคะที่เดียวเลย
คือตอนแรกจะโพสต์ลงเฟซบุ๊ก

คุณผู้ชมอันนี้เรื่องจริงนะนะคะ

เพื่อแฟนโลโซได้หายคิดถึงกันแน่นอนค่ะ
เสิร์ตครั้งนี้นะคะพี่เสกเตรียมตัวนานหลายเดือนเลยคุณผู้ชม

แต่ความมันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
เพลงฮิตของพี่เสกเนี่ยโอ้โหมาเต็ม

ฟังกันจุกไปสองชั่วโมงเลย
คุณผู้ชมวันนี้นะคะได้ดูกันแน่นอนค่ะ

ผ่านทางเฟซบุ๊คแฟนเพจล้อมวงมันฟันนิดเวิร์กนะคะ
ซึ่งก่อนจะได้ชมโชว์แบบเต็มค่ะ

เห็นบอกว่าน้องเสือลูกชายเนี่ยมาขึ้นเวทีด้วยคุณผู้ชม
จะเป็นยังไงไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ

ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำ

ไปใจสั่งมา โห เป็นไงล่ะ คะ นี่นะคะ ใครคิดถึงพี่เสกนะคะ ก็ดูกันได้ค่ะ โอ้ เย่ นี่

ดีนะก็รักษาระยะห่างแฟนๆที่คิดถึงพี่เสกก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ